มีการแถลงข่าวเมื่อวานนี้พูดคุยเอาใช้คำว่าพูดคุยกับสื่อมวลชนแล้วกันเนี่ยนะคะ
คุณแม่พูดถึงเรื่องของการให้อภัย
ตอนนี้นับแล้วที่คุณแม่ให้อภัยก็มีประมาณสี่คน
บางคนคุณแม่บอกว่ายังไม่ให้อภัย
มีใครบ้างที่ให้อภัยมีคุณปอมีคุณโรเบิร์ต
และล่าสุดสองคนที่คุณแม่ให้อภัยคือแอนนากับฮิปโป

เอาที่มาของการที่ไม่ให้อภัยก่อนอย่างแรกนะคะ
คุณแม่บอกว่าก็สองคนนี้เข้าไปเจ้ากี้เจ้าการกับเรื่องงานศพ
แต่ว่าตอนนี้แม่โอเคแล้วนะแม่ให้อภัยแล้วนะ
คุณแม่ชี้แจงนะคะจากกรณีที่ เป็นการพูดหลายเรื่องนะคะ
เมื่อวานนี้ค่ะพูดเรื่องนี้เป็นพูดต่อจากเรื่องเงินสามสิบล้าน
แล้วคุณแม่ก็ให้เหตุผลว่าการให้อภัยแต่ละคนเป็นยังไง
เขาบอกว่าให้อภัยโรเบิร์ตเพราะเขาเป็นเพื่อนกับคุณปอ
แล้วให้อภัยคุณปอเพราะคุณปอเป็นคนสุภาพ
แม่ชอบคนสุภาพอยู่แล้วก็เลยให้อภัยทั้งสองคนไปเลย
เอาแบบร้อยเปอร์เซ็นต์และนอกจากนี้แม่ได้เงินปลงศพจากคุณปอมาแล้วเรียบร้อย
แต่ทีนี้แอนนากับพี่โป แม่โกรธเพราะอะไร
แม่ไม่ไว้ใจทั้งสองคนเพราะแม่มองว่าเป็นพวกเดียวกับกระติก
เข้ามาจัดการงานศพโดยไม่บอกแม่
อันนั้นคือคำพูดที่คุณแม่นะคะพูดไปก่อนหน้านี้
แต่ทีนี้ล่าสุดในช่วงของการพูดคุยกับสื่อล่าสุดเนี่ยค่ะ
แม่บอกให้อภัยแล้วทั้งสองคนแอนนากับฮิปโป
หลังทั้งคู่มาขอโทษคุณแม่
แม่ให้อภัยไปเลยร้อยเปอร์เซ็นต์ฟังเสียงคุณแม่ค่ะ
แอนนาเนี่ยขอโทษคุณแม่ทางโทรทีวีแล้วเมื่อวันนั้น
ขอโทษคุณแม่แล้วแล้วก็บอกว่า
น้องโมเนี่ยรักคุณแม่มากเพราะฉะนั้นเนี่ยแอนนาก็รักคุณแม่ด้วย

ด้วยความที่ไม่คิดก่อนว่าต้องบอกคุณแม่ว่า
เพราะเรื่องงานย้ายสถานที่มันเรื่องใหญ่
ส่วนส่วนฮิปโปเนี่ยเมื่อกี้คุยกันแล้ว
คุณแม่ก็ให้อภัยเข้าไปร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วที่ค้างไว้ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
เมื่อกี้ที่ว่าคุยกันแล้วหมายถึงว่าคุณแม่โทรศัพท์ไปคุยกับนี่ฮิปโปเลยตอนที่นักข่าวสัมภาษณ์เลย
แล้วคุณแม่ก็บอกว่าคือแอนนาและฮิปโปเนี่ยเขาก็น่ารักนะฮะ
แอนนาเองแม่ก็ไม่ติดใจและแอนนาน่ารักนิสัยดีสุภาพแม่ไม่มีอะไรติดใจกัน
แม่ก็อยากชวนไปดูสถานที่ในการจัดงานเพื่อคุณแตงโมเป็นครั้งสุดท้ายเหมือนกันนะฮะ
แม่ไม่ได้โกรธอะไรแล้วก็ส่วนฮิปโปเมื่อกี้คุยกันให้อภัยร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
ฮิปโปก็ขอบคุณคุณแม่ที่ให้อภัยด้วยนะ ไปถามสองฝากฝั่งกันบ้างนะคะ
คุณฮิปโปเขาก็บอกว่าอ๋อปรับความเข้าใจกับคุณแม่แล้ว
ส่วนแอนนาก็บอกว่าก็ขอโทษผ่านสื่อไปแล้ว
และยืนยันว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นไม่ได้โกรธคุณแม่
แต่ทีนี้คุณแอนนาเขาแค่เป็นห่วงค่ะ
เป็นห่วงว่าไอ้ความหวังเกี่ยวกับเรื่องของความยุติธรรมในคดีนี้มันจะเลือนลาง
ห่วงการโฟกัสคดีมันจะหลุดไป
แต่ถึงตอนนี้คุณแม่ให้อภัยแล้วก็ขอบคุณคุณแม่ที่เข้าใจ

และจะไปร่วมงานศพคุณแตงโมแน่นอน
ใช่นะฮะแล้วก็เข้ามาร่วมจัดงานด้วย

คุณแม่เปลี่ยนสถานที่จัดงานจริงนะครับ
ดังนั้นสถานที่จัดงานที่เกิดขึ้นวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสาม มีนาคมเนี่ย
เปลี่ยนเป็นจัดที่คริสตจักรเสรีภาพกรุงเทพ
เพื่อจะรองรับแขกเรือได้มากขึ้นด้วยนะครับ
นี่ฮะประธานมูลิธิคริสตจักรคณะแป๊บติส
คือคุณทงชัยประดับชนะนุรัตินะฮะ
ได้โพสต์แจ้งในเฟซบุ๊คถึงงาน
และพิธีไว้อะไรคุณแตงโมนิดาพัชรวิรพงศ์
ซึ่งมีการเปลี่ยนแปลงสถานที่จริงนะครับ
เพื่อรองรับและอำนวยความสะดวกให้แก่ญาติมิตรสื่อมวลชน
แล้วก็แฟนคลับที่มีจำนวนมากให้เพียงพอ
อย่างน้อยเนี่ยคุณพันคนขึ้นไปนะฮะ
คืนครับคือ สิบเอ็ดถึงสิบสาม มีนาคม
เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ
ซึ่งแน่นอนได้รับความเห็นชอบจากคุณแม่พนิดา

แล้วก็มีคุณเอสุปชัยผู้ปกปั้นแล้วก็รักคุณแตงโม
คุณอ้ำพัชราภาผู้เอ็นดูคุณแตงโม
ก็เป็นผู้ที่สนับสนุน

แล้วก็ทางด้านของประธานมูลที่คริสตจักรคณะแบปติส
ก็บอกว่าทีมงานก็พร้อมในการที่จะร่วมกัน
ในการแสดงความอาลัยต่อคุณแตงโมอย่างสง่างามเป็นครั้งสุดท้ายนะครับ
สำหรับผู้ที่จะมาร่วมพิธีไว้อะไรนั้นนะฮะ
แล้วก็แสดงผลรับวัคซีนผ่านทางแอปพลิเคชันหมอพร้อมด้วยนะฮะ
สำหรับคริสตจักรเสรีภาพนั้นนะครับอยู่ที่ไหน
เผื่อใครจะไปร่วมงานนะอยู่ที่ถนนกาญจนาพิเศษซอย ยี่สิบห้า แยก หนึ่ง
ใกล้แอร์พอร์ตลิงค์สถานีลาดกระบังนะครับ
ก็มีการคิดค่าเช่าคืนละ ห้าแสน บาทนะตามราคาของคริสตจักรที่เขากำหนดไว้
แต่คราวนี้ทางคริสตจักรเสรีภาพกรุงเทพคือไม่คิดค่าเช่า
สถานที่ไม่คิดเลยนะครับแล้วแต่ผู้จัดจะถวายเพื่อช่วยค่าใช้จ่ายเท่านั้นเองนะครับ
ทางผู้จัดได้จัดงบประมาณด้านสถานที่สามคืนไว้หนึ่งแสนบาทเท่านั้นอันนี้
เท่าที่ทราบข่าวมานะครับโดยที่คุณเอสุปชัยเป็นผู้สนับสนุนด้วยความเต็มใจนะฮะ